ช็อกวงการบันเทิงบ้านเรากันก่อนเลยนะคะ
สำหรับการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของพี่โกโก้นิรุนนะคะ
นักปั้นแล้วก็ผู้จัดการดาราหลายคนเลย

รวมไปถึงสายป่านอภิญญาด้วยที่ได้เสียชีวิตอย่างกระทันหันเมื่อวานนี้
และเมื่อวันนี้นะช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชมค่ะ
ทางพี่ชายน้องชายรวมไปถึงน้องสาวของนักปั้นมือทองผู้ล่วงลับ
อย่างพี่โกโก้ก็ได้ออกมาแถลงถึงสาเหตุ
การเสียชีวิตแบบกระทันหันของพี่โกโก้ค่ะ
และหลังจากนี้นะคะก็จะมีการจัดพิธีเคารพศพตามหลักศาสนาคริสต์ค่ะ
ครอบครัวลิ้มสมวงนำโดยพี่ชายน้องชายและน้องสาว
ตั้งโต๊ะแถลงชี้แจงสาเหตุการเสียชีวิตอย่างกระทันหันของโกโก้นิรุน
นักปั้นและผู้จัดการดาราชื่อดังขึ้น
ที่โบสถ์พระกิติคุณสมบูรณ์ธนบุรี
สถานที่ประกอบพิธีทางศาสนาให้กับนักปั้นผู้ล่วงลับ
โดยทั้งสามได้เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า
ช่วงเวลาเที่ยงวานนี้จู่ๆนักปั้นชื่อดังก็เกิดอาการแน่นหน้าอก
ทั้งที่ในตอนเช้ายังปกติดีทุกอย่าง
ทางครอบครัวจึงได้โทรศัพท์เรียกรถพยาบาล
ซึ่งระหว่างนั้นโกโก้ยังมีสติครบถ้วน
กระทั่งถึงโรงพยาบาลแพทย์ได้ทำการรักษา
ใช้เวลาเกือบสองชั่วโมงแต่ก็ไม่สามารถยื้อชีวิตได้ในที่สุด
โดยแพทย์ระบุสาเหตุการเสียชีวิตว่า
เกิดจากระบบไหลเวียนโลหิตและหัวใจล้มเหลว
ซึ่งหลังจากข่าวการเสียชีวิตแบบสุดช็อกแพร่ออกไป
ก็มีคนในวงการโทรศัพท์มาแสดงความเสียใจ
ให้กำลังใจครอบครัวเป็นจำนวนมาก
โดยหลังจากเสร็จสิ้นการแถลงข่าว ทางครอบครัวลิ้มสมวง ก็ได้นำร่างของโกโก้นิรุนประกอบพิธีทางศาสนาคริสต์นิกายโปรเตสแตนต์ซึ่งจะมีการร้องเพลงไว้อาลัยจนถึงวันเสาร์ที่ ยี่สิบสี่ กันยายน
ก่อนที่ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก กันยายน

จะมีการเคลื่อนย้ายร่างนักปั้นชื่อดัง
ไปฝังที่สุสานศาลาสันติอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐม